ไปดูปัญหาภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่นะครับ
ที่จีนณขณะนี้เองเนี่ยฝนยังคงตกต่อเนื่อง

ในขณะที่สหรัฐนั้นยังคงเผชิญไฟป่า
ซึ่งณขณะนี้เองก็ยังคงน่าเป็นห่วงครับ

สร้างความเสียหายแก่พื้นที่กว่า สามหมื่น ไร่
ประกาศภาวะฉุกเฉินแล้วก็มีคำสั่งอพยพประชาชน
ประมาณ แปดหมื่นสองพัน คนออกจากพื้นที่ครับ
หลังจากมีบ้านเรือนประชาชนรวมทั้งอาคารพาณิชย์
ต่างถูกเพลิงไหม้เสียหายไปแล้วกว่า ร้อยเจ็ดสิบห้า หลัง
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงประมาณเจ็ดร้อยนาย

เพื่อไม่ให้สร้างความเสียหายไปมากกว่านี้นะครับ
และมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่สองนาย

ขณะที่กำลังเข้าไปช่วยอพยพประชาชน
ในที่สุดครับก็สามารถหนีออกมาได้

ที่เชื่อมระหว่างลาสเวกัสกับลอสแองเจลิสนะครับ
ทำให้ต้องปิดถนนในบริเวณดังกล่าว

เพราะว่ามีกระแสลมเป็นปัจจัยเสริมครับ

เจ้าหน้าที่เองก็เร่งสอบสวนหาสาเหตุ
ว่าเกิดจากการวางเพลิงด้วยหรือไม่
จากเรื่องไฟไปดูกันต่อเรื่องน้ำนะครับ

ที่ถูกกระแสน้ำไหลเชี่ยวกรากในจีน
จมหายไปหลังจากฝนตกหนัก

ซึ่งติดอยู่ภายในรถที่ถูกน้ำพัดจมหายไปสามคัน
มีเด็กห้าขวบนะครับศูนย์หายไปหนึ่งคน
เจ้าหน้าที่กว่า สี่ร้อย นายก็ยังคงระดมกำลังเข้าค้นหาผู้สูญหาย
และให้ความช่วยเหลือในการอพยพชาวบ้านตลอด สอง วันที่ผ่าน